แต่ฟังดูเมื่อสักครู่นี้ดูเหมือนว่าเส้นทางรักของเธอนั้น
จบลงไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่แล้วนะคะ
จริงแล้วคู่นี้เขาก็คบหาดูใจกันในฐานะแฟนมาถึงเก้าปี
ก็ไม่เคยมีใครคาดคิดนะคะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เพราะว่าเพิ่งจะควงคู่กันไปฮานีมูลหวานกันมาด้วยนี่
ใช่นะคะโอ้โหคุณ
นอกจากนั้นนะพูดก็พูดเถอะคุณหญิงแย้เนี่ยนะ
ที่หลายคนยุคนึงอยากจะมีแฟนนะคะเป็นคุณหมอศัลยกรรมเหมือนกันนะคะ
ซึ่งจุดนี้แหละก็เป็นเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นค่ะจากการศัลยกรรมนี่แหละค่ะ
ที่ถ่ายทอดถึงเส้นทางความรักของทั้งคู่

สมัยที่หญิงแย้นนทพรยังเป็นนักศึกษา
และรักสวยรักงามเหมือนสาวๆทั่วไป
เธอตัดสินใจพึ่งเทคนิคสวยด้วยแพทย์

และนี่เองที่ทำให้เธอได้พบกับ
นายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะ
ศัลยแพทย์เจ้าของคลินิกศัลยกรรมความสวยความงาม
จากจุดเริ่มต้นนับแต่วันที่ทั้งสองรู้จักกันในฐานะหมอกับคนไข้
ค่อยพัฒนาสู่ความสัมพันธ์แบบพี่น้อง
กระทั่งตกลงปลงใจคบหากันชั้นคนรักในที่สุด
หญิงแย้นนทพรเคยให้สัมภาษณ์แบบติดตลกกับไทยรัฐออนไลน์ว่า
ไม่ได้วางแผนคบหมอเพื่อหวังทำศัลยกรรมฟรี
เพราะกว่าที่หมอสองจะเริ่มลงมือแก้จมูกให้
ก่อนจะตามมาด้วยเสริมอกอึม
ทั้งคู่ก็คบกันปาเข้าไป สาม ปีแล้ว
อย่างไรก็ตามหญิงแย้ยอมรับว่า
หลังจากผ่านมีดหมอฝีมือแพทย์หนุ่ม
ชีวิตเธอก็เปลี่ยนไปมากมาย
นอกจากจะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นแล้ว
ยังนำพางานเงินให้เธอมากมาย
ทั้งพริตตี้ เอ็ม ซี ถ่ายแบบ รวมถึงละคร
ที่ทำให้เธอเข้าสู่วงการบันเทิงเต็มตัว
ตลอดระยะเวลาที่ทั้งคู่คบหากัน
เส้นทางความรักก็ดูจะราบรื่น

จนถึงวันที่จูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวา
ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพัน

สินสอดเป็นหลักร้อยล้าน

ที่ทำเอาสาวหลายคนต้องตาโตด้วยความอิจฉา

ว่าชีวิตแต่งงานของทั้งคู่จะอายุสั้น
เพราะผ่านไปยังไม่ทันครบสามเดือนเต็ม
ทั้งสองก็ตัดสินใจปิดฉากชีวิตคู่ที่ดูท่าว่า
จะจบลงไม่สวยสักเท่าไหร่นัก

ร้อยล้านสถานวงการบันเทิงเลยนะคะ
แต่ว่าไม่ว่าเรื่องนี้จะจบยังไง
ทุกคนยังคงต้องเดินหน้าต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้แล้วกัน